คุณผู้ชมครับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนถนนที่แปดริ้วฉะเชิงเซา
จำได้ไหมที่รถลื่นตุ้มลื่นตุ้มลื่นตุ้มอะ
คือเนี่ยดูภาพไปด้วย
เจ้าหน้าที่เขามาสรุปแล้ว ครับ
เขาบอกว่ามันมีสารเคมีน่ะ

แล้วฝนมันก็ชะมันก็ล้างแล้วมันก็ไหลไป
ทำให้รถต่างที่ขับมาเนี่ยเกิดอุบัติเหตุแบบนี้
คือเมื่อวานสันนิษฐานว่าจะเป็นน้ำมันหรือเปล่า
หรือเป็นน้ำมันหล่อลื่นอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวมาดูและตั้งข้อสังเกตกันคุณผู้ชม

นี่คือหน้าเต็นต์รถยนต์มือสองริมถนนสุวินทวง

ตรงนั้นเขาเรียกแยกสตาร์ไลท์อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา

รถเสียหายไปเก้าคันแล้วก็มีชาวบ้าน
ตรงนี้แหละที่ผมติดใจคล่องใจ
ชาวบ้านให้ข้อมูลบอกว่าดอมจำได้ไหม

ไม่ต่ำกว่าร้อยคันนับตั้งแต่ถนนสร้างเสร็จ
ครับ คุณผู้ชมทดอันนี้ไว้ในใจก่อนนะ ทดอันนี้ไว้ก่อนนะ จำข้อมูลนี้ไว้ก่อนเนาะ
ล่าสุดนายทศพรพยูนวงศ์รองผู้อำนวยการแขวงการทางฉะเชิงเทรา
ท่านนำคณะมาไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ

ท่านบอกว่ารู้สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุแล้วนะนักข่าว
คือไปพบสารเคมีที่รถบรรทุกเนี่ย
ทำตกลงมา ห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณสามร้อยเมตร
ซึ่งสารเคมีนี้โอ้โหมันแรงคุณผู้ชม

มันหยดลงบนเส้นจราจรสีเหลืองกัด
กัดจนจนละลายอะ เออ ใช่สีเปลี่ยนเลยอะ
พอฝนตกทั้งวันใช่ไหมสารเคมีมันก็ผสมกับน้ำฝนไหลนองไปตามพื้นถนนนะข่าว ครับ
พอรถคันแรกเนี่ยแล่นผ่านจุดนี้ก็เอาสารเคมีลากไปด้วย
ก็ทำให้รถเสียหลักลื่นถลายจนเกิดอุบัติเหตุขึ้น
ขณะนี้เจ้าหน้าที่แขวงการทางครับท่านก็
เอานะครับรถน้ำแรงดันสูงมาฉีดล้างฉีดล้างแล้วก็ใช้น้ำยาขัดพื้นถนน
ขจัดคราบสารเคมีออกหมดแล้วนะ และจะเร่งติดตั้งป้ายแนะนำข้างทาง ค่ะ
เพื่อประชาสัมพันธ์ให้ผู้ขับขี่ลดความเร็ว
แล้วถ้าเกิดฝนตกเนี่ยคุณคุณขับขี่ทั้งหลาย คุณหมั่นตรวจลมยางหน่อย
ท่านบอกว่าถ้าลมยางท่านแข็งเกินไปเนี่ยนะมันไม่เกาะผิวถนนนะ
ฝนตกถนนลื่นอาจเกิดอุบัติเหตุได้
ถ้าเหตุการณ์นี้ท่านอธิบายแบบนี้เข้าใจน้ำแข็งไอ้ที่เราทดเอาไว้
ใช่ที่ถามว่าเอ้าแล้วมันเกิดเหตุการณ์นี้ตั้งแต่ถนนสร้างเสร็จ

งั้นแปลว่าไอ้สารเคมีนี่มันตกมาตั้งแต่ถนนสร้างเสร็จเลยเหรอ?

ผมเองสมมุติฐานว่า ไอ้รถที่บรรทุกสารเคมีที่ท่านว่าเนี่ยมันอยู่โรงงานแถวนี้หรือเปล่า

วิ่งทุกวันเดี๋ยวสามสี่วันวิ่งทีแล้วมันก็หยดหยดหยดหรือเปล่า
เพราะมันเกิดมันเกิดตั้งแต่ถนนสร้างเสร็จเป็นร้อยคันใช่ไหมดอม

แล้วเฉพาะ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก กันยาใช่ไหมนั่นก็เกือบสิบคันนะ

ท่านไปตามแก้ปัญหาที่ต้นเหตุด้วยมันมีแบบที่ผมบอกหรือเปล่าถ้าไม่มีนะจบ
เดี๋ยวเราลองดูซิช่วงนี้ฝนยังตกอยู่

ลองดูช่วงนี้ยันเอาวันนี้วันที่เท่าไหร่ ยี่สิบแปด

เอาสักถึงเดือนหน้าว่ามันจะมีอุบัติเหตุอีกกี่ครั้ง
ขอความร่วมมือเต็นต์รถนี้นะพี่นะ

นะครับถ้าสมมุติมีเหตุพี่พี่เล็กคอร์ดเอาไว้

เก็บเอาไว้ผมอยากจะรู้ว่ามันใช่สารเคมีตกครั้งเดียวแบบนี้หรือเปล่า
แล้วจริงตอนที่เรารายงานว่าพนักงานขายของเต็นต์รถเนี่ย

บอกว่าเอ้าก็เห็นเจ้าหน้าที่มาขูดถนนไปแล้วนี่

แต่ทำไมหลังจากนั้นก็ยังมีชนกันอยู่เลย

คือคือที่ท่านมาทำเนี่ยดีนะ

นะครับที่ท่านมาหาสาเหตุแล้วมาแก้ไขเบื้องต้น

คือผมเห็นข่าวนี้แล้วผมบอกเลยผมไม่สบายใจ

เห็นสภาพรถที่มันเหวี่ยงลงไปเหวี่ยงลงไปแล้วมีคันหนึ่งมีเด็กอะ ดีเด็กไม่ เออ
เป็นอะไร นะฮะ ครับ ใช่ช่วยเหลือออกมาได้ก่อนนะคะ